ผมพาคุณผู้ชมและคุณมิ้นไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
คือเป็นพ่อผัวเก่ามีอาการคลั่ง
โทรตามอดีตลูกสะพ้ายบอกว่าหนูมาที่บ้านหน่อยพ่อมีสร้อยจะให้
คืออดีตลูกสะพ้ายเองก็ซื่อน้องก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเค

ไปถึงที่บ้านเสร็จแล้วถูกจับขังไว้ในบ้าน
แล้วปิดไฟมืดเหลือไฟแค่ดวงเดียวกลางบ้าน

เพราะพ่อผัวเก่าเนี่ยพยายามที่จะคุกคามลวนลามน้อง

จะช่วยน้องรอดได้หรือเปล่าดูเหตุการณ์นี้ครับ

เดี๋ยว ไม่ได้ทำอะไรหรอก เดี๋ยวมันตกมา

โชค อีกคนนั้นก็จะรอด

บ้าน

ตัวน้องผู้หญิงนี่อายุสิบห้าเท่านั้นเองนะครับคือกรีดร้องด้วยความกลัว
คือหวีดสุดเสียงฮะ ชาวบ้านเองก็พยายามจะกล่อมปล่อยเขานะ ใช่ค่ะ
ปล่อยปล่อยตัวจะได้จบนะปล่อยออกมาเถอะน้องก็พยายามสะบัด
แต่ว่าถูกชายคลั่งคนนี้ล็อกแขนเอาไว้ฮะเนี่ยคือดึงเอาไว้แบบนี้เลยครับ
ทั้งตัวเลยจนน้องเนี่ยถีบขาลอยเพราะว่าอยากจะดิ้นหนีค่ะ
แต่น้องอายุสิบห้าแล้วเป็นผู้หญิงแล้วถูกชายอายุรุ่นราวคราวพ่อครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีฮะคือผู้ชายคนนี้มีลูกแล้วนะ
แล้วลูกเขาเนี่ยก็เป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้ไง
เคยคบหาเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกรากันไปนะครับ
สะบัดหลุดวิ่งออกมาแบบนี้ปรากฏว่าทันทีที่ชาวบ้านไปช่วยได้ทัน
สภาพของน้องคุณมิ้นคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
น้องเป็นลมล้มพับเลยอะ อุ้ย

อันนี้คือตกใจจนสิ้นสติของจริงเลยนะคะเนี่ย

ต้องเอายาดมมาให้น้องดมอยู่ตลอดเวลา

ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เล่าให้ฟังบอกว่าได้รับแจ้งมาจากเมียคนก่อเหตุนั่นแหละ
เมียคนก่อเหตุเนี่ยแจ้งมาบอกว่า

ผัวหนูมันคลั่งมันไปจับ
น้องผู้หญิงอายุสิบห้าแฟนเก่าของลูกชายหนู
ขังไว้บนบ้านแล้วอยู่กันสองคน
ชายหญิงไม่พอมันปิดไฟทั้งบ้าน

ไฟกลางบ้านเหลือแค่ดวงเดียวเลยฮะ
ตั้งแต่เย็นจนดึกไม่ยอมปล่อยตัวผู้หญิงสักทีหนึ่ง

พาชาวบ้านพาคนรู้จักไปช่วยกันเกลี้ยกล่อม

เขาไม่ให้ออก แต่ผมก็ประเมินอยู่ผมก็อยู่ข้างหน้าสามสี่คนก็ระวังอยู่ครับ

ไม่มีอาวุธอะไรเขาเพียงแต่ว่าเขาใช้มือ

เดี๋ยวเรื่องเล็กมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะ
เขาก็ปล่อยผู้หญิงออกมาครับ
นี่คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกหนึ่งคนที่เราได้พูดคุยคือเมียคนก่อเหตุฮะ
ผู้หญิงคนนี้เธอเล่าให้ฟังว่าผัวของเธอมีประวัติติดยาเสพติด
เคยถูกจับไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้ง ปล่อยออกมาทีไรก็มีอาการคลั่งแบบนี้อยู่ตลอดเลย
จับเมื่อไหร่ปล่อยมาปุ๊บคลั่งปั๊บฮะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วจนปัญญาครับ
อยากจะให้พาตัวไปบำบัดรักษาเหลือเกิน เพื่อจะได้ที่ว่าออกมาแล้วไม่มีอาการคลั่งแบบนี้อีก
เพราะว่าเมียก็ห้ามไม่อยู่ฉุดไม่ได้ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้กันต่อครับ
เราได้คุยกับผู้เสียหายก็คือน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้ในคลิป
ตอนนี้สติกลับมาแล้วขวัญเอ้ยขวัญมาครับหนู
น้องเล่าให้ฟังครับบอกว่าคนก่อเหตุโทรมาบอกหนูให้ไปหาที่บ้าน

พอหนูไปถึงเสร็จแล้วเขาใช้กำลังหลอกล่อหนู
แล้วก็กักขังหนูพยายามจะข่มขืนหนู
น้องบอกแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ
แล้วมาอ้างตอนแรกเนี่ยชาวบ้านจะมาช่วย

เป็นเรื่องของพ่อลูกคนอื่นไม่ต้องยุ่ง

หลักฐานมันชัดเจนน้องบอกครับ
ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วเรียบร้อยครับ
สอบปากคำอาการยังเมามึนอยู่นะฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับให้การวกไปวนมาอ้างว่า
วันที่เกิดเรื่องไอ้คืนนั้นน่ะ
เมียของเขาโทรไปหาอดีตลูกสะพ้ายให้มาเอาสร้อย

อดีตลูก สะพ้ายเนี่ยแหมจริงๆใช้คำ นี้มันก็กระไรอยู่นะ คือ กูก็ลาก ทำ
เพราะว่าจริงแล้วเป็นแค่แฟนเก่าของลูกชาย
แต่แบบคุณมาอ้างแบบนี้นี่มันก็ยังไงยังไงนะ

แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะแฟนเก่าลูกชายเนี่ย
ชอบเรียกผมว่าพ่อผมก็เลยรู้สึกผูกพัน
ที่ เด็กกรีดร้องเด็กเขาตกใจ แล้ว
เด็กตกใจผมก็เลยยิ่งกอดเธอไว้แน่น
เพื่อจะปลอบขวัญไม่ได้จะทำร้ายอะไร
แบบนี้ แล้วเขาตกใจอะไรตั้งแต่ทีแรกก่อน
ก็เนี่ยฮะให้การวกไปวนมา
ลองฟังเองแล้วกันครับ คือว่ามีคนเข้าไปเรียก ไปเรียกแล้วก็ตกใจ เขาจะเป็นยังไงคุณเด็กผู้หญิงคนนี้ คือเขาโมโหคนที่ว่าใครมาทำไมกันหนีนักหนาวะเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อืม อ๋อ สรุปว่าเขานับถือเราเป็นพ่อ แต่ไม่ใช่พ่อแท้ๆนะ ครับ

มันก็แบบไม่คือว่ารักกันนะครับผูกพันกัน

แล้วก็บอกว่าที่น้องเขากรี๊ดกรี๊ด
เพราะไม่ชอบว่าคนมาเยอะทำไมมาล้อมบ้านทำไม
นู่นฮะให้เหตุผลไปนู่นเลยครับอ้าว
ไม่เป็นไรครับจะให้การยังไงก็แล้วแต่

ผลออกมาพบสารเสพติดในร่างกาย
ก็ส่งตัวดำเนินคดีความผิดตามกฎหมาย

เดี๋ยวคงต้องสอบปากคำน้องผู้เสียหายและผู้ปกครองอีกครั้ง
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปครับ